ระทึกแล้วก็เป็นภาพที่หายากนะคุณนะ

เพราะว่าช้างป่ารุ่นทั้งนั้นเลย
มันบุกลงมาใกล้พื้นที่ของชาวบ้าน

ช้างมันหันมาจะเล่นงานเจ้าหน้าที่ด้วย

คลิปเหตุการณ์กันนะครับ
ดื้อ ดื้อครับดื้อครับ งานเนี่ยพี่อ้นดูลายดิ

เจ้าตัวนี้อยู่หันขวับมา

เจ้าหงคือเขารู้ชื่อไงคุณ

เจ้าตัวนี้เป็นช้างรุ่นเป็นแฝดกัน

แล้วตัวช้างนั้นเขารู้ไหมว่าเขาชื่อนี้

แต่เจ้าหน้าที่เขาตั้งชื่อไว้ไงคุณ

เจ้าหงกับเจ้าลีโอเนี่ยเป็นแฝดเป็นพี่น้องกันนะฮะ
ส่วนเจ้าหงก็คือหงทองนะคุณ
อันนี้โฆษณาโฆษณาเล่าไปด้วยไหมเนี่ย

ช้างป่าโขลงใหญ่เนี่ยสิบตัวนะคุณนะ
คือมันบุกเข้ามาในพื้นที่สวนยางพารา
สวนผลไม้แล้วก็ไร่สับปะรดของชาวบ้านแล้วนะฮะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็ต้องมาแล้วฮะ
มาทำการในการผลักดันช้างเลยนะฮะ
ก็ตั้งแต่เย็นจนกระทั่งค่ำเลยคุณนะ
ช้างเจ้าหงทองที่เห็นตัวนี้นะฮะ

มันกำลังคึกขนองเลยแล้วก็มันก็ดุร้ายพอสมควร
ดื้อรั้นไม่ยอมออกนอกพื้นที่ง่าย

มันหันควับกลับมาเหมือนจะไล่เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีการยังไงรู้ไหมคุณ

คือต้องมียานพานะรถจักรยานยนต์ที่ผมเรียกฮะ
มอเตอร์คลอสนะฮะเขาบอกว่าแต่งท่อเสียงดัง
คันเหล่านี้นะฮะเวลาบุกขึ้นมาขับไล่

คือเครื่องมันต้องดังนะอันนี้ยังดังแบบเบาะนะคุณนะ

ถ้าใช้ในการไล่ช้างนะเขาต้องบิดคันเร่ง

แล้วก็ตอนที่ขับมาจากที่ศูนย์เนี่ย

บอกขออภัยตำรวจด้วยก็เกรงใจตำรวจเหมือนกัน
แต่ว่าเคยอธิบายชี้แจงเหตุผลไปแล้วว่า
รถมอเตอร์ไซค์พี่เขาต้องแต่งท่อให้เสียงดัง
เพื่อจะมาขับไล่ช้างแล้วก็ต้องมีสปอร์ตไลท์แบบนี้
และต้องเข้ามาหลายคนนะคุณนะ ค่ะ

สุดท้ายช้างของโขลงเจ้าหงทองและเจ้าลีโอ
พากันล่าถอยออกจากพื้นที่
ไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ของอันนี้แล้วนะของชาวบ้านแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่ได้เข้าป่าเหมือนกันคุณ
เขาบอกว่าไปสวนตรงอื่นแทน

จนกลับเข้าป่าให้ได้แล้วครับ

ชาวบ้านแจ้งว่าโขลงช้างป่าโขลงนี้
มันพากันมากินพืชผลทางการเกษตร

ก็ขอให้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาผลักดันมันออกไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยเสือดาว

คือมันบุกเข้ามาถึงใกล้โรงเรียนแล้วนะนะครับ
ทีนี้ทางด้านของกำนันตำบลสตออำเภอเขาสมิง
แล้วก็หัวหน้าชุดจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่า
พร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว

แต่ไฟใหญ่มากเพราะส่องช้างนะฮะ
เป็นไฟที่แบบว่าพอส่องไปก็ไล่ช้างไปในตัวด้วย
และเพื่อให้เห็นช้างชัดเจนนะครับ
โดยกำนันตำบลสตอนะฮะกำนันบำเพ็ญพฤกษากิจ

ค่อนข้างจะยากคุณนะครับ
เพราะเมื่อผลักดันช้างป่าออกจากพื้นที่หนึ่ง

มันก็ย้ายไปสวนของชาวบ้านอีกสวน
เพื่อไปหากินอยู่ดีนะครับ
และทีนี้ฮะ
การปฏิบัติการแบบนี้ต้องใช้งบประมาณ

ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ

เพื่อการเติมน้ำมันให้กับทีมปฏิบัติการ
ในการเติมน้ำมันมอเตอร์คลอสของเขา
แล้วก็เป็นค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอะไรต่างนานาเหล่านี้นะครับ

เขาบอกเวลาที่ผลักช้างไป

วิ่งซิกแซคหน่อยเจอต้นไม้ก็หลบตามต้นไม้

วิ่งอย่างนี้อึดนี่เจ้าหน้าที่จะหนีทัน

เขาบอกว่าคนวิ่งห้าเก้า
ช้างเนี่ยก้าวเดียวก็เท่ากับห้าเก้าของคนแล้ว

ดังนั้นต้องวิ่งซิกแซคอย่างเดียวเลยนะฮะ

เสียงมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใช้ไฟอะไรส่องต่าง
เห็นไหมครับบางคนเขามีเหมือนปืน

สุดท้ายชาวบ้านก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ชุดนี้ด้วยนะครับ

เออแต่ก็ต้องแก้ปัญหามองเป็นปัญหาระยะยาวด้วยนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามาอีกแล้วเข้าไปในสวน
พอผลักดันจากสวนนี้เอามันก็ไปอยู่กับสวนชาวบ้านสวนนู้น

แต่นี่คุณเล่าข่าวนี้ดิฉันอมยิ้มอมยิ้มกับชื่อช้าง